คนในวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมยังคงหลั่งไหลนะคะเดินทางไปแสดงความเสียใจกับการจากไปของอาแอดสมบัติเมธานีค่ะ
ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นค่ำคืนที่สี่แล้วค่ะ
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเมื่อวานนี้นะคะที่ศาลาพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุ
ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงแขกเรือทยอยเดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมคืนที่สี่
ของนักแสดงรุ่นใหญ่อาแอดสมบัติกันอย่างเนื่องแน่นเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาเปี๊ยกอรัญญานางเอกคู่ขวัญซึ่งก็เป็นเจ้าภาพในคืนที่สี่ด้วยนะคะ
รวมไปถึงยังมีอารุ่งฤดีแพ่งผ่องใส อาวินัยพันธุรักษ์ อาโยทัศวรรณแม่อีทดวงใจ
นกชัดชัยก็มาพร้อมกับพี่นกสินใจนะคะ
รวมไปถึงพี่กวางกมลชนกก็มาพร้อมกับพี่น็อตนุติแล้วก็คุณเต๋าสมชายก็มาร่วมในพิธีด้วย
สำหรับคุณโดโดยุทธพิชัยและคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะคะได้เปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะว่า
ใจหายค่ะที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียบุคคลอันทรงคุณค่าในทุกด้านไป
เพียงแค่เรื่องงานใน วงการ บันเทิง เท่านั้นนะคะอุ้มอุ้มนะครับ เป็น
แต่พ่อแอดเนี่ยยังถือเป็นแบบอย่างในเรื่องของการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
และเป็นผู้ชายที่รักมั่นคงต่อภรรยาค่ะ เราก็อยู่ข้างบ้านกันเราจะไปกันก็จะเห็นตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นทั้งพ่อเพื่อนเป็นทั้งครู เป็นทั้งศิลานี คุณพ่อไม่เคยมีข่าวคราวในเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องชีวิตครอบครัวคุณพ่อมีคุณแม่เนี่ยคนเดียวรักเดียวใจเดียวก่อนวันที่ท่านจะจากไปท่านยัง
ซึ่งผมก็จะจำตัวนั้นมาเป็นแบบอย่าง